วันนี้เรามีเมนูก๋วยเตี๋ยวมานำเสนอเช่นเคยแต่ว่าที่พิเศษสุด
วันนี้เอาใจสายเนื้อตุ๋นกันหน่อยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยรสเด็ด
รสเลิศเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงไปดูกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดค่ะคุณ
ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนสายศพบงบ้านฮวกนะคะตำบลเชียงรา
เชียงแรงค่ะขออภัยอำเภอภูซางจังหวัดพยาวนะคะ
ว่ากันว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดาทั่วไปเพราะเป็นสูตรเด็ดมาก
บอกเลยว่าหารับประทานที่ไหนไม่ได้ลองไปฟังเสียงเจ้าของร้าน
การันตีความอร่อยกันเลย ทางร้านของเราให้เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษนะครับ
เป็นตุ๋นยาจีนนะครับ ก็เป็นสูตรที่คิดเองนะครับผม
แล้วก็เนื้อนี่ต้องตุ๋น ประมาณหกชั่วโมงนะครับ
เอ็นก็ตุ๋นประมาณหกชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะให้
ความนุ่มนะครับความหอมนะครับตุ๋นในน้ำตุ๋นยาจีนนะครับ
สำหรับสูตรเนื้อตุ๋นยาจีนที่ว่านี้นะคะ
ไม่ใช่แค่เนื้อที่มันนุ่มยุ่ยละลายในปากเท่านั้นยังไง
แต่เครื่องสมุนไพรยาจีนของเขานี่ก็โอ้โห
กลิ่นหอมมากคุณคะเตะจมูกเลยเป็นเอกลักษณ์สุด
เขาบอกว่าขายดิบขายดีขายดีจนต้องขยายสาขาเพิ่มอีกสี่สาขาเนี่ย
อีกสี่สาขาเลยเหรอใช่ ค่ะนี่อยู่ในตัวเมืองพยาวหนึ่งแล้วนะ
จังหวัดลำพูนอีกหนึ่งแล้วนะและจังหวัดเชียงรายอยู่สองอำเภอเลย
อำเภอเมืองกับอำเภอเชียงแสนเป็นสี่สาขาแล้ว
ราคาก็เริ่มต้นที่ชามละห้าสิบบาทนะคะถ้าใครอยากทานเยอะหน่อยพิเศษหกสิบบาท
ถ้าอยากจะไปลองก็ไปกินกันได้เลยทุกวันนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นค่ะ โอ้โหดูพี่คนนี้กินสินะ
ลูกชงลูกชิ้นก็มี คือคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย
เพราะว่ามันจะแบบหอมเครื่องสมุนไพรแล้วก็ตุ๋นยาจีนแล้วก็เปื่อยด้วย
ถูกต้องคือเรียกได้ว่าไม่ละลายในชามแต่ว่าละลายในปากนะ
ในท้องด้วยค่ะตอนนี้ เอาล่ะ